ต้นเหตุต้นเหตุคือบ้านหลังนั้นเราก็ออกไปหาเขาเลย

เขายืนอยู่หน้าบ้าน ครับเราบอกว่ามีอะไรอืม
เขาบอกมาอุ้มผมแล้วผมดิ้นหลุด

อ่าคนที่พูดกับพี่คือ ลูกชายคือ

เขาบอกว่ามาอุ้มผมผมไม่รู้เรื่อง ผมก็เลยไม่ไป เขาก็เลยกลับรถแล้วก็กราดยิง อืม
แต่ที่กราดยิงมันไม่ใช่บ้านหลังนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะนั่นแหละนั่นคือปัญหาที่ต้องออกมาร้องเรียนวันนี้นะคะ

มันคือรายทางละนี่ไม่ใช่ครั้งแรก

เมื่อปีที่แล้วลูกปืนน่ะตกใส่หมอนหมอนของบ้านข้างเคียง

แล้วเรื่องมันเงียบเขาจึงขายบ้านหนีไป นะคะ อืม
แล้วครั้งนี้ข้างบ้านหอบลูกหนีหมดเลยค่ะ
แต่ขายบ้านไม่ทันหอบหนีไปก่อน อ่า

โชคดีที่โดนแค่กำแพง

โชคดีโดนแค่ฝาบ้าน
เดี๋ยวคุณแจ้งความเอาไว้ก่อน

คือคราวที่แล้วเนี่ยไปแจ้งตำรวจสอนอมีนบุรีใช่ไหมฮะ

เขาก็มาให้แล้วเรื่องมันก็เงียบให้เหมือนเดิม
พอมาครั้งนี้ไปแจ้งความ ไหม
เราแจ้งความ อ่า

เขามาแนะนำให้หา เอ่อหัวกระสุน อื
หาปลอกกระสุน หาคลิปเพื่อไปแจ้ง
คือคราวนี้เขาแนะนำบอกให้มาหาหลักฐาน
ถูก ต้อง ถูกต้อง มาหา คลิปเพื่อเพื่อเพื่อกลับไปแจ้งความ

อ่า ยังไม่ได้ลงถ้าไม่ได้

แต่ไอ้วันแรกที่ไปเนี่ยเขายังไม่ได้มา

ตำรวจต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบสถาน ที่ก่อน อืม

ให้เจ้าทุกข์ไปเก็บพยาหลักฐาน

ซึ่งเขาไม่ใช่คู่กรณีกับรถที่มาก่อเหตุ

ตอนนั้นก็มากันรอบหนึ่งแล้วเนี่ย

เขาก็มาสรุปลูกปืนแบบเนี้ย

ไม่ได้เข้าจอดรถแล้วก็ยิงเข้าไปเฉย ครั้งนั้น

อยู่ อยู่อยู่แล้วเพราะว่าบ้านมันเยื้องแค่สามหลัง

อยู่ฝั่งเยื้องตรงข้ามบ้านเราเลย

บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าทับเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ อืม

คราวนี้ก็มีบ้านบ้าน

หอบลูกสองคนไปเลย

ติดต่อซื้อคอนโดค่ะแต่ไม่มีตังค์ เราก็ไม่ได้อยากอยู่แล้วแต่ ไม่รู้จะทำยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็ เรา ก็อยาก อยากเอาลูกหนีไปก่อน
อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่ส
คัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง